ผู้มีรายได้น้อยส่วนใหญ่ที่ไปลงทะเบียนนะครับ
เรื่องของการรัฐสวัสดิการของรัฐเขามองว่า
สวัสดิการพื้นฐานรูปแบบของการให้เงินในบัตรสมาร์ทการ์ดนั้น
อาจจะยังไม่ตรงกับเรื่องของการใช้ชีวิตในปัจจุบัน
แล้วก็ไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตเท่าไหร่นะครับ
เรื่องนี้ทางออกจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ จินตนานาจาดแม่บ้านบริษัทเอกชนหมั่นตรวจสอบสิทธิผู้มีรายได้น้อยรอบสอง

หลังไปลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ

เพราะหวังว่าจะได้รับเงินมาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ทุกเช้าจินตนาจะเลือกซื้ออาหารที่รับประทานง่าย
เพื่อรีบมารอรถโดยสารประจำทาง
จากลาดพร้าว สี่สิบสอง ไปทำงานย่านหมอชิด
ในหนึ่งเดือนเธอมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท

จินตนาจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเดินทางจำนวนนี้
เพราะรัฐบาลได้จ่ายให้ผ่านบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อย
ซึ่งยังมีสวัสดิการพื้นฐานอื่น
รวม สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน
แม้จะช่วยลดภาระได้ส่วนหนึ่ง
แต่จินตนามองว่าช่วยเหลือไม่ตอบโจทย์กับชีวิตประจำวัน
ของผู้มีรายได้น้อยแต่ละคน
ผู้มีรายได้น้อยก็คือรายได้น้อยอยู่แล้ว
รถไฟฟ้าเนี่ยเป็นไปเป็นไปไม่ได้เลย

น้อยครั้งที่จะได้ใช้ต่อเดือน
อันนี้ก็อยากจะฝากถึงรัฐบาลนะคะว่า

ให้ให้ดูด้วยว่าชีวิตประจำวันที่สอดคล้องจริงๆแล้วอะ

ส่วนค่ารถทัวร์ค่ารถไฟฟ้า
ขอให้แบบเออเอามาทบกับค่าน้ำค่าไฟด้วยได้ไหม
ผู้มีรายได้น้อยรายนี้ยังกังวลว่า
ระบบการใช้งานของรถโดยสารหรือร้านค้า
ยังไม่สามารถรองรับการชำระเงินด้วยบัตรได้ทันที

อาจจะเหมาะสมกับวิถีชีวิตการใช้จ่ายของประชาชนผู้มีรายได้น้อยมากกว่า
ทงชาติทองเปรมชาวสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
เพราะต้องการได้รับเงินช่วยเหลือมาแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว
แต่เมื่อทราบข่าวว่าอาจจะได้รับเงินช่วยเหลือเป็นรูปแบบบัตรสมาร์ทการ์ด
ก็กังวลว่าจะไม่สามารถนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ มันใช้จริงไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าบ้าน สภาสภาวะแวดล้อมมันไม่เหมือนกันก็จะมีค่าไฟอย่างเดียวแล้วมั้งครับ ทำไมอะ อืม เพราะเห็นพี่เล่าให้ฟังว่าอย่างค่าน้ำเองนี่คือเราก็ไม่ได้ใช้น้ำประปา ทำไมอะคะ ครับ ยังไม่มีเงิน
ทงชาติจึงต้องการให้รัฐพิจารณาหลักเกณฑ์ตามความจำเป็นของแต่ละพื้นที่
แต่ถ้าผมได้เป็นเงินสดอย่างเงี้ย หรือว่าเขาโอนมาให้ทางบัญชีเงินสด
ผมก็สามารถเอาไปใช้จ่ายค่ากับข้าว ค่าไฟ ค่า นมลูกอะไรพวกนี้แหละครับ
ในเดือนสิงหาคมนี้ภาครัฐสำรวจความต้องการเพิ่มเติมของประชาชนแต่ละพื้นที่อีกครั้ง
พร้อมสำรวจข้อมูลของผู้ลงทะเบียนว่าถูกต้องตรงตามเงื่อนไขหรือไม่
ก่อนจะปรับเพิ่มเกณฑ์การช่วยเหลือและเริ่มแจกบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อย
ให้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
มาสิวรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน